กลับมาในช่วงนี้น้องใบตองเป็นอะไรครับ
ซ้อมเต้น เต้นรอไงเดี๋ยววันนี้เราเต้นน้อยเดี๋ยวคุณผู้ชมว่าเราไม่ค่อยเต้น
เดี๋ยวหาว่าแบบว่าเราเอาเงินแบบโดยไม่ทำงาน

คุณต้องเต้นไม่งั้นเงินเดือนคุณวันนี้ได้
ก่อนจะไปดูเรื่องเต้นมาดูเรื่องนี้กันก่อน
ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมรอที่จะชมอยู่
กับอาหารแปลกชนิดนี้ เต้นให้แบบร่างกายมันหิวไง

เมนูนี้มีชื่อว่าอังแกบบอบ

แกบบอกมันคืออะไรคะ
เขาบอกว่ามันคือกบยัดไส้นี่แหละ
แล้วเขาบอกว่ามีชื่อเรียกพิเศษด้วยใช่ไหม
ถูกต้องเขาบอกว่าชื่อฉายาเขาว่าใครทำหนูท้อง

ไหนใครทำไหน
เป็นชื่ออาหารแต่ว่าหาทานยากนะ
คุณลุงกับคุณป้าท่านนี้จะทำ
เขาก็ทำกันทั่วแล้วแต่ก็ไม่ได้หาทานง่ายนะ
คุณผู้ชมครับที่เห็นอยู่นี้ปิ้งย่างอยู่
ถ้าทีวีมันส่งกลิ่นได้คุณผู้ชมจะได้กลิ่น

อาหารที่วางปิ้งอยู่นี่คือที่เราเรียกไปเมื่อสักครู่
ก็คืออังแก่บอบครับ
โหหรือว่ากบยัดไส้เป็นเมนูพื้นบ้านของชาวเขมรพื้นถิ่นจังหวัดสุรินนะครับ
หากได้กินเฉพาะในพื้นที่จังหวัดในอีสานใต้ก็จะติดใจอย่างมาก
เขาบอกว่ามันอร่อยสุดๆมีวางขายนะครับตามตลาดสดหรือตามร้านอาหารย่างข้างทางบริเวณจังหวัดในอีสานใต้นั่นแหละ
ที่ไม่พบได้ง่ายนักนะแล้วก็หาทานได้ไม่ง่ายเช่นกัน
ที่สำคัญนะครับอังแก่บอบของที่นี่ที่สุรินเนี่ยมีรสชาติหอมมันอร่อยยั่วน้ำลาย
จะกินกันกับแกล้มก็ได้หรือว่าจะทานกับข้าวก็ยิ่งอร่อยนะ
โดยเฉพาะที่ร้านของที่ขายของชำนะครับและอาหารย่างของคุณยายบุภา
หรือว่ายายเตาะคงมั่นคงถือมั่นอายุ หกสิบแปด ปีครับอยู่ที่บ้านตราดระบอบพัฒนาตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับ
ก็ยังพบว่ามีการทำอังแก่ปอบขายอยู่แล้วก็ไม่ได้ทำทุกวัน
ถึงแม้ว่าไม่ได้ทำทุกวันก็ตามแต่ก็นี่แหละมีขายอยู่ที่จุดตรงนี้นะ
คือหาทานได้ยากแหละ ถ้า ช่วงไหนทำก็ต้องรีบไปลองรับประทานกันดูนะว่ารสชาติยังไงถูกต้อง ครับ
เขาบอกว่ากลิ่นมันหอมมาก นี่โชยเลย นี่คือวิธีการทำนะ
ผู้สื่อข่าวก็ไปถามสิคุณยายบุภาเขาเล่าว่า
อังแก่บอบหรือว่ากบยัดไส้ฉายาที่ตั้งให้อีกอย่างก็คือ
ใครทำเธอท้องใครทำหนูท้อง

เป็นอาหารพื้นบ้านที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบรุษไปลองฟังเสียงดูครับ

เรียกกบยัดไส้ เก็บบอบ จ้ะ เก็บบอบ กบยัดไส้ ประเพณีโบราณ อืม เก็บบอบ

ทำให้กินก็ทำมาขาย อืมแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกอะไรใครทำเธอท้องเลย จ้ะใครทำเธอท้องแต่ภาษาเด็กเขาเรียกทุกวันใครทำเธอท้อง แต่เขา โยกันเล่นไป นะเหมือนแหละเนาะดูอะ อืม มัน มันเหมือนบอกลักษณะเหมือน อืม
สงสัยใช่ไหมใครทำเธอท้อง
ใครทำเธอท้อง

คุณผู้ชมครับไปดูวิธีการทำกันบ้าง

นำกบนาหรือว่ากบตามธรรมชาตินี่แหละที่เขาบอกว่า
เวลานำมาย่างจะสวยเนื้อนี่จะเหนียวมาก
ไม่แตกยุ่ยเละเหมือนกบเลี้ยง

นำกบเนี่ยนะมาถลกหนังออก

แล้วก็ตัดแขนขาแล้วก็หัวออก

เอาไส้มันออกมาด้วยล้างทำความสะอาดให้ดีนะ

ขาตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมหอมพริกแกง

แล้วก็มาคลุกกันก่อนที่จะ
ยัดไส้เข้าไปในตัวกบครับ

เออถึงท้องป่อง ใช่
ขั้นตอนต่อไปก็นำไปเสียบไม้มา

แล้วก็นำไปชุบกับน้ำปรุงรสที่เห็นเมื่อสักครู่สีแดงนี่แหละ

ขายไม้ละไม้ละสามสิบบาท

วันหนึ่งทำได้ประมาณเก้าสิบไม้ขายดิบ
ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า เก้าสิบ ไม้คูณกับราคาสูงสุด ห้าสิบ

รายได้ดีนะคุณรายได้ดีนะ
แล้วก็หารับประทานได้ยากด้วยนะคะ
ทำวันละเก้าสิบไม้เท่านั้นใช่ไหม
เพราะฉะนั้นนะใครที่อยากจะลองชิมต้องรีบนิดนึง
ช่วงไหนที่คุณยายเขาทำก็รีบไปเหมาเลย
เหมาทั้งร้านเลยใช่ไหม รสชาติจะออกมาเป็นยังไงนะ

เขาบอกว่ารสชาติดีมากแล้วก็เป็นผัดไทยสู้ชีวิตด้วย
จะเป็นยังไงติดตามได้จากรายงานของคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มค่ะ
ผมอยู่ที่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดน้องคาย

ที่นี่ไม่ใช่เฉพาะมีเพียงบ้างไฟพญานาคอย่างเดียวนะครับ
แต่ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย

อย่างเช่นวันนี้ผมจะพาไปดู
ร้านผัดไทยหอยทอดป้าตุ๊ตู่นะครับ
ซึ่งที่นี่ถือว่าเป็นเจ้าอร่อยของอำเภอโพนพิสัยเลยทีเดียวครับ
เอ่ยถึงอำเภอโพนพิสัยจังหวัดน้องคาย
หลายคนคงจะนึกถึงบ้างไฟพญานาค
ที่จะเกิดขึ้นในช่วงวันออกพรรษา
แต่ที่นี่ยังมีของดีอีกมากมายครับ
รวมถึงอาหารเลิศรสก็มีให้ลิ้มลองเช่นกัน

ร้านอร่อยร้านดังของอำเภอ
ร้านนี้จะตั้งอยู่บนถนนพิสัยสรเดช
ข้างวัดยอดแก้วเป็นร้านเล็ก
ลุงประจวบดาวีเจ้าของร้านเล่าว่า
กว่าจะมาเป็นร้านผัดไทยอย่างที่เห็นทุกวันนี้
ต้องสู้ชีวิตมามากพอสมควร
เมื่อก่อนขายอยู่ที่หน้าเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร

จึงต้องย้ายถิ่นฐานกลับมาบ้านลุงประจวบ
ที่อำเภอโพนพิสัยเมื่อปี สองพัน
แรกขายพวกป่อเปี๊ยะหมี่กรอบเข็นรถขายทั่วอำเภอ
แต่เมื่อต้นปีที่ผ่านมาป้าพรทิพย์แซ่ลิ้ม
ภรรยาของลุงประจวบสภาพร่างกายเริ่มไม่ไหว
จึงคิดที่จะเปิดร้านแล้วก็มาลงตัวอยู่ที่ผัดไทย
ดั้งเดิมของที่บ้านป้าพรทิพย์
และก็เป็นที่ถูกอกถูกใจของลูกค้าตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ก็แต่ก่อนก็เข็นรถเข็นขายไปพวกหมี่กรอบพวกปอเปี๊ยะทอด
แล้วขายกาแฟนี่เพิ่งมาขายเริ่มต้นขายใหม่ก็ปีกว่าๆดี
มันใช้เวลาอย่างทอดหมี่กรอบเนี่ยก็ทั้งทั้งวันกว่าจะเคี่ยวน้ำได้
วันหนึ่งเต็มนี่บางทีไม่ได้เลย
เราก็ต้องมานั่งเคี่ยวน้ำให้มันได้
เราทำไม่ทันเราเหนื่อยมันอายุมากแล้ว
ผัดไทยของที่นี่สูตรเด็ดอยู่ที่น้ำปรุงรส
ที่นำมะขามเปียกหอมแดงมาเคี่ยวกับน้ำตาลปี๊บจนได้ที่
และนำมาเป็นส่วนผสมหลักของผัดไทยสูตรนี้
ขั้นตอนการทำก็เหมือนผัดไทยทั่วไป
แต่ร้านนี้จะพิเศษกว่าที่อื่น
ตรงที่มีทั้งน้ำมันหมูและน้ำมันพืชให้ลูกค้าได้เลือก
และเส้นของผัดไทยก็เหนียวนุ่มชวนกิน
ซึ่งซื้อมาจากอำเภอท่าบ่อจังหวัดน้องคายนี่แหละครับ
และหากใครต้องการชิมผัดไทยแบบแปลกใหม่
ก็มีผัดไทยหมี่กรอบให้เลือกรับประทานอีกด้วย
จากผัดไทยแล้วที่นี่ยังมีหอยทอด

ด้วยเอกลักษณ์ของตัวแป้งที่กรอบอร่อย

รับรองไม่เหมือนที่อื่นอย่างแน่นอนครับ
ส่วนมากถ้าผัดไทยธรรมดานี่เขาจะไม่ใส่หมู
ถ้าเป็นสูตรของลุงนะจะไม่ใส่หมู
นอกจากคนเน้นว่าจะใส่หมูไหมเขาจะบอกเอง
สูตรของบ้านบ้านแฟนเขาทำขาย

แล้วก็บริการถ้าพูดหยอกล้อก็เล่นกันได้เขาไม่ถือ

ส่วนมากพูดหยอกล้อเล่นกับลูกค้าบ่อย
มันก็เลยพูดปากต่อปาก
พวกอย่างพวกอำเภอพวกพยาบาลพวกอะไรอย่างนี้
เขาไม่ถือตัวเราก็พูดหยอกล้อกันเล่นเขาก็บอกต่อ

และต้องการมาลองลิ้มชิมรสผัดไทยหอยทอดป้าตุ๊ตู่

ร้านเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสองทุ่มนะครับ
ขอมอบเงินสนับสนุนการสร้างอาชีพ
ให้คุณลุงประจวบแล้วก็คุณป้าพรทิพย์ได้สร้างอาชีพต่อไปครับ
ครับ เกิดมาแล้วทำไงได้ ไม่อยากเจอก็ต้องเจอเจอ เกิดเป็นคนก็ต้องมีบ้าง ระหว่างทางเจอเรื่องหนักใจ เห็นแบบนี้เชื่อว่าหลายๆคนหิวแน่นอนหิวไหม
แล้วบอกเลยนะว่าร้านไหนถ้าหาก

ขายดีเป็นเทน้ำเทท่ากันเลยทีเดียว

ล่ะไปต่อกันที่สวนสัตว์เชียงใหม่กันบ้างค่ะ

ถูกต้องจะน่ารักขนาดไหนเดี๋ยวไปชมกันค่ะ
เป็นช้างแต่ว่าตัวเล็กก็เลยเรียกว่าช้างแคระนั่นเอง

สโนไวท์อันนี้เป็นความน่ารักของช้างพังอุทัย
วัยสามสิบสี่ปีไม่ใช่ช้างเด็กนะคะ

นำมาจัดแสดงบริเวณก่อนส่วนจัดแสดงแพนด้า
ที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติโดยเฉพาะเด็ก
เห็นความน่ารักของช้างพังอุทัยที่แตกต่างจากช้างทั่วไป
เพราะว่าจะมีลักษณะคือแคระเตี้ยแล้วก็ไม่สูงมากนั่นเอง

กลายเป็นขวัญใจตัวใหม่ของสวนสัตว์เชียงใหม่ไปแล้วนะจ๊ะ
แปลกกว่าช้างตัวอื่นอื่นนี่แหละตัวนี้เลย

ใช่แต่ช่วงขาเขาจะสั้นนะคะ
ก็จะมีความสูงเกือบเท่ากันเลย
ทำให้กลายเป็นขวัญใจแทนช้างพลายเอกที่กำลังตกมัน

อุทัยมีลักษณะผิดแปลกจากช้างอื่น
ก็น่าจะมาจากเรื่องของกรรมพันธุ์นั่นเอง

ก็เลยทำให้ลูกออกมาดูเตี้ยด้วยนะคะ
แล้วก็เป็นช้างแคระมากกว่าที่จะเป็นช้างทั่วไป

ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของพันธุกรรมยีนเด็ดยีนด้อยกันไป
แต่ทั่วไปแล้วก็มีช้างลักษณะเช่นนี้ไม่มาก
มีแต่ว่าไม่มากพบเห็นได้ไม่มากนั่นเองนะคะ

ก็เลยทำให้มีความน่ารักผิดแปลกไปจากช้างอื่น
ทำให้กลายเป็นขวัญใจแห่งคนใหม่

ของสวนสัตว์แห่งนี้ไปแล้วนะคะ

ก็เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของคนไทยนะคะ
แล้วก็เป็นอีกสัตว์อีกหนึ่งชนิดที่สวนสัตว

กับช้างพังอุทัยกันทุกคนเลย
แวะไปเที่ยวที่เชียงใหม่นะ

ไปสวนสัตว์เชียงใหม่ก็อย่าลืมไป
แชะพงแชะภาพทักทายมันซะหน่อยนะ

แต่เป็นกระต่ายที่ขูดมะพร้าว

ดูโหดร้ายแต่มันเป็นเครื่องอุปกรณ์

อนุรักษ์ไว้อยู่นะครับที่จังหวัดปัตตานี ค่ะ นี่เลยที่ปัตตานี ฮะต้องแกะส
อย่างนี้เลยเหรอคะ อ้าวเพราะมันไม่ธรรมดาไงคุณ
กระต่ายขุนมะพร้าวที่มีลวด ลายวิจิตรงดงามที่เห็นอยู่นี้ครับโอ้โ ฮ
เป็นฝีมือของนายอารีมาฮะอายุเจ็ดสิบสองปีครับ
เป็นชาวบ้านปาระตำบลบาราโหมอำเภอเมืองปัตตานีนะ

ที่ยังคงทำตามความฝันของตัวเองครับ
โดยผ่านผลงานของตัวเอง

เจ้ากระต่ายขูดมะพร้าว

กระต่ายขุนมะพร้าวของลุงอาลี
จะมีรวดลายแบบมาลายูที่โดดเด่นนะ

จนเป็นที่รู้จักกันทั่วไปของคนในพื้นที่
ส่วนไม้ที่ใช้ครับจะเป็นไม้ขนุน

และเนื้อไม้ที่สวยงามนะครับ
จากรวดลายที่เป็นที่ชื่นชอบแล้วยัง

ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้

โดยนายอารีครับเปิดเผยว่าช่วงวัยเด็กนะที่บ้านประกอบอาชีพขุดมะพร้าวจำหน่าย

และเห็นพ่อกับแม่ทำกระต่ายขูดมะพร้าวซึ่งมีสภาพที่เก่ามาก
มาใช้งานแถมต้องซ่อมอยู่บ่อยครั้ง

ไปตัดต้นไม้มานำไปทำเป็นกระต่ายขูดมะพร้าวอันใหม่ขึ้นมา
ซึ่งก็ต้องใช้เวลาหลายวันในการทำแต่ก็ทำสำเร็จ
ตั้งแต่นั้นมาก็รู้สึกชื่นชอบไงแล้วก็นำมาใช้งานได้จริง
ตนเองก็ชอบเลยทำงานแกะสลักตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา
ด้วยการสลักบนอุปกรณ์กระต่ายขูดมะพร้าวนี่แหละครับ
แล้วก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับครอบครัวอีกด้วย
ปัจจุบันนะครับสมัยนี้คนเราเนี่ย
เขาไม่นิยมใช้เครื่องประเภทนี้กันอีกแล้วไง

เพื่อเป็นการอนุรักษ์วิธีวิถีชีวิตของคนรุ่นหลัง

ทำให้นายอารีครับยังคงประดิษฐ์กระต่ายขูดมะพร้าว

เพื่อหวังว่าผู้ที่เห็นคุณค่าจะซื้อไว้เป็นเครื่องประดับบ้าน
ซึ่งแค่นี้นายอารีก็รู้สึกภูมิใจแล้ว
ที่สามารถรักษากระต่ายขูดมะพร้าว
ไว้ให้คนรุ่นหลังได้รู้จักกันนะ
ใช่แล้วเพราะว่าปกติที่เราเคยเห็นจะไม่มีลวดลาย

ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าอนุรักษ์
ให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้ติดตามชม
ไปตอนเด็กก็เคยจำได้แหละคุณแม่
เวลาจะทำกับข้าวก็มาขูดนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็ครบถ้วนเลย
เรื่องราวของสถานที่ท่องเที่ยวของกิน
แล้วก็เรื่องของวัฒนธรรมแบบนี้นะคะ

วันนี้เราสองคนลาไปก่อนพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้า

ใช่บ่ายสองจนถึงบ่ายสามลาไปก่อนแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ